คุณผู้ชมค่ะมาอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะคะ
เรื่องความรักเนี่ยมันก็มีจบสวยกับจบไม่สวย

แต่กรณีนี้จบไม่สวยค่ะ

ก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงค่อนข้างเฮิร์ตทีเดียวเลยนะคะ
หลายคนคงรู้ดีจากโซเชียลนั่นเองนะคะ
แต่ตอนนี้เนี่ยฝ่ายหญิงเริ่มทำใจได้แล้วนะ
เพราะมีสปายเขาเมาส์มาว่าฝ่ายชายเนี่ยแอบส่งข้อความมาขอโทษอดีตหวานใจ
ก็ยอมใส่หน้ากากเจ๋งบิ๊กแอสด้วยร้องเพลงคุณผู้ชมค่ะ
ร้องเพลงอะไรรู้ไหมลมเปลี่ยนทิศแหมบอกเลยว่าตรงกับชีวิตของเธอเหลือเกินนะคะ
ใจเด็ดมากเลยนะสำหรับคุณแน็ตไปฟังน้องแน็ตเล่าเรื่องราวทั้งหมดกันดีกว่าค่ะ
เขาก็ส่งข้อความมาขอโทษค่ะแล้วก็ เราเรารู้สึกว่าพอเขาขอโทษเนี่ย
คือก่อนหน้านี้แนทก็รู้สึกว่าแนทให้อภัยเขาไปแล้วค่ะเราก็ได้คิดว่าแบบจริงแล้วมันเรื่องนี้มันไม่มีใครผิดเลย
เขาเองก็ไม่ผิดแล้วนายเองก็ไม่รู้ว่าจะโทษเขาไปทำไมเราก็ไม่รู้จะเกลียดจะโกรธกันทำไมจะไม่คุยกันทำไมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยบอกกับเขาไปเลยว่าเออแนทยังคุยกับเขาได้แล้วก็ถ้าเขามีอะไรอยากจะให้ช่วยแนทก็ยินดีค่ะ
อย่างน้อยเราก็เคยมีความทรงจำดีให้กันนะคะ

ก็เปิดใจนะคะเราก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองค่ะแต่ก็แบบก็อาจจะแบบช้านิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
คุณคะทำไมเลิกกับเจ๋งไปทำไมสวยขึ้นขนาดนี้คุณคุณดูโอ้ สวยมากนะคะคุณผู้ชม
คือต้องบอกว่าจริงแล้วผู้หญิงเนี่ยนะเวลาที่เลิกกันไปกับแฟนเนี่ยเวลาเขาไปแล้วเนี่ย
ถ้าทิ้งเวลาไว้สักพักนึงเนี่ยไปแล้วไปเลยนะจ๊ะจะมาขอเวลาเสียดงเสียดายทีหลังเนี่ยยากนะ
นี่คือจากประสบการณ์ของเพื่อนผู้หญิงหลายคนนะที่ดิฉันเห็นมาเป็นแบบนี้ทุกคน
แล้วพอสวยเลือกได้แบบนี้โอ้โหหนุ่มนี่มารุมมาตุ้มเลยอะ
แต่ยอมรับเธอใจเด็ดนะคะเรื่องงานก็ส่วนเรื่องงานเรื่องหัวใจที่พังไปแล้วเธอก็บอกเออไม่เป็นไรนะคะ
ก็ยังเหลือความรู้สึกดีซึ่งกันและกันเออใจเด็ดจริงน้องแน็ต
นอกจากจะหน้าสวยแล้วยังใจสวยอีกด้วยนะ